ดูเทคนิคเคล็ดลับการทำให้ผลผลิตเนี่ยมันงอกงามงอกเงยดีกว่า

มีวิธีเอาผ้าสิ้นเนี่ยมาผูกไว้ที่ต้นไม้แบบนี้ค่ะ
ตอนแรกต้องเป็นตัวผู้แน่นอนเลย
ก็เลยเอาเนี่ยมามัดไว้
มันก็เลยกลับใจเป็นตัวเมีย
ผลที่ได้มันก็เป็นอย่างนี้

เฮ้ยมันยังไงกันคุณชิสางงไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วอย่าว่าแต่ผลดกเลย
ไอ้มะละกอตัวนี้กิ่งก้านดอกออกมาหมดดกไปหมดเลย
เออเขามีวิธียังไงเดี๋ยวค่อยฟังนะคุณผู้ชมนะ
มะละกอต้นนี้คือมะละกอพันสายค่ะ

ผลของมันจะติดที่คั่วที่ต้นเลยถูกไหม

ใช่ก็เลยเรียกมะละกอพันสายนะคะ
แล้วสิ่งที่เป็นเคล็ดลับก็คือเจ้าของเนี่ยนะคุณสังเกตที่ลำต้นเห็นไหม
เขาเอาผ้าสิ้นนะคะตัดมาแล้วก็ผูกมัดเอาไว้คล้ายเหมือนกับว่าเป็นผ้าขาวม้ามัดเอว
ที่ทำแบบนี้เจ้าของเขาให้เหตุผลว่าเมื่อก่อนผลผลิตของมะละกอต้นนี้มันไม่ค่อยดี

เขาก็เลยเชื่อว่าพืชผลบางชนิดมันไม่มีเพศ

เขาก็เลยต้องสวมบทบาททางเพศให้ด้วยการนุ่งสิ้นให้มัน
คือบางคนเขาจะบอกว่าเวลาต้นไม้มันไม่ออกผลเนี่ย

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นเช่นน้ำสารอาหารการดูแลรักษา
แล้วก็ พวกวัชพุงชพืช ต่างๆด้วยนะคะมันก็เลยกลับใจเป็นตัวเมีย
ทำให้ผลผลิตออกมาดีแล้วมันอาจจะเป็นจังหวะของมัน
ช่วงที่มันยังมีผลมันอาจจะยังกำลังแบบเก็บตัวอยู่ไง
พอพร้อมแล้วก็อาหาเปิดเผยอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้